คราวนี้เพ่งมองหน้าจอช่วยดิฉันดูหน่อยคุณสืบสกุล

เพราะว่ามีคนบอกว่าภาพนี้เป็นภาพถ่ายติดวิญญาณ
จริงเป็นคนเสียชีวิตอายุสิบแปดปีเนี่ยนะคะ

แล้วเพื่อนเขาไปงานศพแล้วก็ถ่ายภาพออกมา
เนี่ยแล้วเห็นภาพนี้คือเห็นเป็นสองมุมนะ
บางคนบอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงเหมือนใส่คอกระเช้า

เออคนแก่บางคนก็บอกว่าเห็นเป็นผู้ชายแก่นั่งอยู่ข้าง
แต่ไม่ใช่คนที่เสียชีวิตไปเหรอ?
เพราะว่าคนเสียชีวิตเพิ่งอายุเท่าไหร่สิบแปดเอง
ใช่ค่ะนี่คือที่วัดเขาวงที่ตำบลย่านรี

ภาพนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นคนสูงอายุเนี่ยแหละ
นั่งอยู่ที่โรงศพตรงใกล้โรงศพ
คนที่ถ่ายภาพเอาไว้ได้เป็นเพื่อนของผู้ตายค่ะ
คนที่ถ่ายภาพได้ชื่อว่านายพรศักดิ์กันหารี
และผู้ตายคือนายพระเด็จบันทมประเทศอายุสิบแปดปี
นายพเด็จผู้ตายเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปและเสียหลัก ชนต้นไม้ทีนี้ค่ะพอเสียชีวิตแล้วกลุ่มเพื่อนเขาก็มาร่วมงานแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือ
ว่าคืนนั้นวันที่สามมกราคมคนมาร่วมงานศพกันไม่เยอะ
แล้วมันเป็นคืนแรกที่จัดสวดศพ
พอถ่ายรูปก็ไม่ได้สังเกตอะไรผิดปกติหรอกค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยถ่ายรูปติดวิญญาณ
พอเอามาดูใกล้ก็อย่างที่บอกเห็นเป็นสองมุม
บางคนบอกว่าเหมือนผู้หญิงใส่คอกระเช้า
บางคนบอกว่าเป็นผู้ชายนั่งอยู่ด้านข้างโรงศพ
ทีนี้คนถ่ายรูปน่ะยืนยันว่าตอนที่ถ่ายเนี่ย

แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าลูกเสียชีวิต

แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาพถ่ายนี้
จะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณจริงหรือเปล่า

แล้วก็อยากบอกลูกว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว
ชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นลูกแม่อีกนะคะ
ผู้เป็นแม่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าลูกอยากปรากฏกายให้เห็นแบบไหน
แต่ก็นี่แหละครับก็ยังคิดถึงลูกอยู่เสมอ